ไม่ใช่แค่งูนะคะที่มันจะโผล่มาแบบนี้
อาจจะมีเจ้าตัวนี้โผล่มาจากชักโครกก็ได้ค่ะ
เช้าเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟ
เข้ามาฉี่ ห้องน้ำห้องนี้ไม่ค่อยได้ใช้
เราก็จะปิดฝาชักโครกไว้
ตอนนี้เราเข้าไปฉี่เราไม่ได้เปิดไฟ
แล้วตอนตักน้ำลาดเราก็มองเราฉี่เฉยทำไมมันเหมือนมีอะไรค้างอยู่
เราก็เลยเปิดไฟ พอเปิดไฟมาเนี่ยเราก็เห็นตะขาบอยู่ในชักโครกเนี่ย

ตัวใหญ่มากนะคะนานแล้วนะเราไม่ได้ยินเรื่องราวของตะขาบเนี่ย
เล่าแต่งูบ่อยแต่ว่าต้องเตือนภัยว่าสัตว์มีพิษหลายอย่างเนี่ย
มันก็ชอบโผล่มาที่ชักโครกเหมือนกัน

บอกว่าตะขาบตัวโตเนี่ยโอ้โหตกออกตกใจเลยค่ะ
เพราะว่าเธอมาปัสสาวะไงแล้วไม่ได้เปิดไฟ

แล้วประเด็นคือทำธุระเสร็จแล้วอะ
แล้วก็คือสงสัยว่าอ้าวทำไมในชักโครกมันมีตัว
อะไรมันเหมือนมีอะไรที่ตกค้างอยู่ทั้งที่เธอแค่ปัสสาวะ
ก็เลยเปิดไฟดูปรากฏว่าเห็นเป็นตะขาบตัวเท่านี้

ตกใจสิคุณ แล้วเธอก็เลยเขี่ยขึ้นมาอะ เขี่ยขึ้นมาแบบนี้กะว่าเดี๋ยวเอาไปทิ้ง ใช่ อุ้ย
เธอก็ทำใจดีใจแกร่งใจแข็งสู้เหมือนกันนะ
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังต่อนะว่าที่ที่มันเข้ามาอยู่ได้อาจจะเป็นเพราะว่าระบบน้ำในท่อน้ำเนี่ยมันนิ่ง
เพราะว่าห้องน้ำตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ

พอมาเอามันขึ้นมาเรียบร้อยก็เอาใส่ขวดพลาสติกเอาไปทิ้ง
เออแต่ปรากฏว่าตะขาบตัวนี้ยังไม่ตายค่ะคุณผู้ชม

มันยังไม่ตายเธอก็ตกอกตกใจมากเลยนะ
ตายแล้วฉันเขียขึ้นมาเห็นมันนิ่ง
ก็เลยจับใส่ขวดแล้วปิดฝาไว้ แล้วเราก็เอาไป ใส่ตรงถัง

พออยู่ในขวดปุ๊บดิ้นใหญ่เลยแถมดิ้นแรงด้วย
ใช่ เธอตกใจนะคะแบบนี้เอาเป็นว่าอย่างนี้คุณผู้ชม
เธอก็เลยอยากจะเตือนเหมือนกันนะว่า
ถ้าหากว่าจะเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรดูให้ดีเปิดฟงเปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะ
แล้วถ้าหากว่าเจอสัตว์มีพิษก็ระวังหน่อยแล้วกัน
ถ้าหากไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะโดนมันกัดได้นะคะ
แล้วถ้าถูกกัดนะจะเป็นคุณยายวรนาศเลยนะ
เจ้าคือทายาทคนต่อไป
น่ากลัวจริงนะนี่แหละก็ต้องเคลียร์บ้านเคลียร์ช่องให้ดี
ทำไมอะ อะไรของคุณชนะ